กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นช่วงนี้เนี่ยมีความคืบหน้าคดีนี้ฮะท่านผู้ชมยังจำได้และยังตามเรื่องนี้อยู่นะฮะ
คือสองสามวันก่อนเนี่ยเราเล่าเรื่องของศพที่ไปเจออยู่ในไร่อ้อยแถวนครนายก
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสามปีซึ่งหายไปหกเดือน คือญาติเขาตามหาอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
หลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ยมันไปตรงกับที่บ้านที่เคยอยู่กับสามีอืม
สามีทิ้งบ้านนี้ไปแล้วนะทิ้งไปหกเดือนเหมือนกันนะครับ
แล้วเคยบอกกับแม่ตัวเองบอกไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยวหายตัวไปอะไรไม่เคยยุ่งอะไรทั้งสิ้น อืม
ล่าสุดสามีคนนี้ยอมรับสารภาพนะฮะว่าฆ่าภรรยาแล้วก็เอาศพไปทิ้ง ใช่ค่ะ
มีวิธีการต่างนานานะครับวันนี้หลังจากยอมรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนในที่เกิดเหตุนะฮะไปดูนะครับ
ญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยเขาโกรธแค้นกันมากครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับทุกอย่างปล่อยเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ
มันเย็นได้อะมันยังเย็นได้เลยอะหกเดือนมันเย็นได้
มันทำได้ยังไงอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ
ใจเย็นครับ หนูตามพี่หนูอะ ใจเย็นครับ ทุกคนอะ

นะครับนะครับ มันอยู่ได้ยังไง ครับครับครับครับ
ช่วยดูหน่อยนะครับ ของของของปราจีนช่วยดูหน่อยนะ
นี่ฮะ
นี่คือน้องสาว ค่ะน้องสาวกับลูกสาวนะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยลูกสาว นะลูกสาวของผู้ตายนะฮะ ใช่ค่ะ

ยืนอยู่ข้างหลังน้าเนี่ยฮะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นลูกของผู้ต้องหานะฮะ
ก็มารอดูหน้าผู้ต้องหาตอนที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะครับ
เขาก็บอกอยากจะรู้ว่าอยากจะถามเหลือเกินนะ

อยู่ใช้ชีวิตปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยนายรังสรรค์โสมเขียวนะครับ

ตำรวจก็ต้องคุ้มกันกันอย่างแบบโอ้โหแน่นหนาเลยฮะ

ฆ่านางพรทิพย์พุทธรักษาอายุสี่สิบสามที่เป็นภรรยา
ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

แล้วอำพลางศพก่อนจะเอาศพไปทิ้งอีกที่หนึ่งนะฮะที่ไร่อ้อยห่างจากบ้านไปนะครับ
ตรงนี้เป็นบ้านไม่มีเลขที่นะครับในหมู่สิบสองตะบนบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ
บ้านหลังนี้นายรังสรรค์เนี่ยเคยอยู่อาศัยกับนางพรทิพย์ผู้ตาย นะฮะ
หลังจากที่ฆ่าเขาแล้วเอาศพเขาไปทิ้งแล้วเนี่ยหกเดือนที่เขาหายไปเนี่ย
รังสรรค์ก็ไม่อยู่บ้านหลังนี้เหมือนกัน ปิดทิ้งร้างเลย
เพราะว่าร่องรอยหลักฐานมันเยอะเหลือเกินนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านมาเป็นร้อยนะฮะ ดูจุดแรกก่อนนะครับ
ที่นำตัวไปทำแผนนะครับ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
นครนายกเนี่ยคุมทำแผนเองเลยนะครับ
จุดแรกเป็นบนบ้านครับนายรังสรรค์ตรงนี้ฮะ
วันนี้ใส่หมวกกันน็อกมานะฮะ นายรังสรรค์เนี่ย
บอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่บีบคอนางพรทิพย์ภรรยาจนสิ้นใจ ค่ะ
จุดนี้นายรังสรรค์สารภาพอ้างว่าอย่างนี้นะฮะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
เขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ นายรังสรรค์เนี่ยอ้างว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยย้อนไปตอนนู้นหกเดือนก่อนเนี่ย
ทะเลาะมีปากเสียงกับภรรยา หลังจากที่ไปหยิบโทรศัพท์มือถือของภรรยาขึ้นมาดู
พบว่าเอ้านางพรทิพย์ภรรยาเนี่ยตาย ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง
เขาอ้างว่าเขาเอาศพเนี่ย ไปที่ห้องน้ำที่อยู่ข้างบ้าน
ห้องน้ำอยู่ไม่ได้อยู่ในตัวบ้านอันนี้เป็นตัวในตัวบ้าน
เขาไปห้องน้ำข้างบ้านนี่ฮะถามว่าไปทำไม
คือเอาศพไปเผา เอาไปเผาดื้ออย่างนั้นเลยฮะ
เอาไปเผาแต่ว่าศพของภรรยาเนี่ยไหม้ไม่หมด
ยังเหลือช่วงบนอยู่ของลำตัวนะก็คือไหม้แค่ช่วงบน
แต่ยังเหลือช่วงล่างตั้งแต่ท้องลงมามันไหม้ไม่หมด
เขาก็เลยห่อด้วยผ้าสีดำแล้วเอาใส่ท้ายรถเก๋ง
พอเอาศพภรรยาใส่ท้ายรถเก่งแล้วตรงนี้จุดห้องน้ำนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่เอามาเผานะฮะแล้วเผาไม่หมด
เหลือแต่ช่วงท้องลงมาเนี่ยมันยังไหม้ไม่หมดนะฮะ
เอาศพภรรยาเนี่ย ใส่ท้ายรถเก๋งแล้วขับไปทำงาน
แต่ว่าจอดเอาไว้ที่โรงรถ แล้วก็ ขี่จักรยานยนต์ไปทำงานอีกทีหนึ่ง
พอเลิกงานช่วงเย็นเนี่ยถึงย้อนกลับมามาที่รถเก๋ง
แล้วขับรถ จากบ้านนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะฮะ ไปที่จุดทิ้งศพเป็นไร่อ้อย
ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
พื้นที่มันคาบเกี่ยวกันคนละจังหวัดแต่ว่าไม่ได้ไกลกันมากนะฮะ
เขาบอกเอาเอาผ้าสีดำอะไรเนี่ยห่ออย่างนี้ยัดท้ายรถไว้ก่อน
แล้วพอเย็นเลิกงานเนี่ยถึงขับรถจากบ้านที่ปราจินบุรี
ไปที่ไร่อ้อยที่อำเภอปากพลีนครนายก
แล้วก็เอาไปทิ้ง หลังจากนั้นก็มาเก็บเสื้อผ้า

ภาพที่ขึ้นมาเป็นภาพอะไรครับ

ทางนี้ก็เลยเกิดความหึงหวงทะเลาะกันฮะ

แย่งยื้อแย่งโทรศัพท์กันแล้วก็

มือมันแรงไปหน่อยก็เลยเหมือนเขาเสียชีวิต
จากนั้นเราทำยังไงต่อครับ

ก็นั่งเสียใจอยู่ครับ แล้ว
เอาศพของคนตายไปไหนฮะ

ไหม ไม่ไม่ไม่หมด แล้วเราทำยังไงถึง
ทำไงต่อ ก็เอาไปทิ้งครับ เอาไปทิ้งที่ไหน ตรงนครยกครับ วันนี้ชาว
หรือว่าญาติพี่น้องของผู้ตายมาดูกันเยอะนะครับ

เป็นจุดห้องน้ำจุดที่เผาศพ

เอาใส่รถเก๋งท้ายรถนะฮะ

ขึ้นท้ายรถนะฮะจุดที่ห้าก็คือจุดที่เอารถไปจอดทิ้งไว้
แล้วก็เปลี่ยนจักรยานยนต์ไปทำงานก่อน ก่อนที่จะย้อนกลับมาแล้วก็ขับรถไปทิ้งที่ไร่อ้อย
ที่นครนายกพื้นที่รอยต่อกับปราจีนบุรีจุดเกิดเหตุนะครับ
สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านที่นายรังสรรค์ อยู่กินกับนางพรทิพย์
นานสี่ปีนะฮะก่อนจะเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับนี่นะฮะ
ห่างกันไม่กี่เมตรเนี่ยเป็นโรงเลี้ยงสัตว์นะครับ
ตรงนี้ก็ไปเจอหลักฐานสำคัญนะฮะเพราะว่าตำรวจเขาแกะรอยจากจุดที่ไร่อ้อยที่เจอศพอะ
หลักฐานหลายอย่างมันเหมือนที่บ้านนะโรงเลี้ยงสัตว์เนี่ยตรงเนี้ยเจอหลักฐานสำคัญคือกระสอบข้าวเปลือก
แล้วก็ผ้าสีดำลักษณะเป็นตะข่ายเล็กมันเหมือนกับที่เจอศพในไร่อ้อยเลย
นะที่นครนายกนะฮะ ติดกับโรงเลี้ยงสัตว์เป็นห้องน้ำนะ
ปรากฏว่าเจอพวกคราบเขม่านะดำอะไรพวกนี้
เหมือนร่องรอยการเผาซึ่งก็เหมือนกับศพที่เจอที่มีลักษณะเหมือนแบบถูกเผา
นะฮะ ลูกสาวของผู้ตายนะครับนางสาวนัทวดีบอกว่า
คือตอนที่ทำแผนเนี่ยเธอก็ยืนร้องไห้นะ
ยืนร้องไห้อยู่นะครับเธอบอกหลังทำแผนเสร็จนี้เธอก็ยังมาอยู่ฮะ
ตรงจุดนี้คือจุดห้องน้ำ ห้องน้ำที่ สามีใหม่ของแม่ของเธอเนี่ย ใช่ค่ะ
นะผู้ต้องหาเนี่ย เอาแม่เธอมาเผาตรงนี้นะครับ
เธอไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำคนเดียวร้องไห้นะครับ ญาติญาติเนี่ย
วันนี้เอาทูบมาดอกหนึ่งนะครับเอาน้ำมาแก้วหนึ่งนะ
มาให้ลูกสาวทำพิธี จุดทูบนะบอกกล่าวกับแม่ นะ นี่ฮะ
เธอก็จุดทูปพนมมือบอกกับนางพรทิพย์ผู้เป็นแม่
เธอก็บอกทำไมเขาถึงทำกับแม่แบบนี้
แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอให้แม่ไปสบาย
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ใครก็ยากจะรับนะครับ
คือตอนที่ไปเจอ โครงกระดูกเนี่ยฮะ ของนางพรทิพย์ทางซ้ายมือเนี่ยฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการพิสูจน์อะไรพวกนี้ก่อนด้วยนะฮะ
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยแม้มันจะตรงกับที่บ้านที่เคยอยู่กับสามีมันชัดเนี่ย

สุดท้ายนายรังสรรค์ก็ยอมรับสารภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าตลอดเวลาที่พี่สาวหายไปหกเดือนเนี่ย
นายรังสรรค์ที่เป็นสามีไม่เคยมาถามนะฮะ
ไม่เคยมาถามถ่ายแสดงความเป็นห่วงไม่เคยออกตามหาด้วยซ้ำ นะ ค่ะ
ตำรวจไปหาที่บ้านนายรังสรรค์ก็บอกว่าไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวข้องที่เขาหายไป
ตอนเจอโครงกระดูกก็ยังบอกไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำ

เคยไปตามคดีนี้ตั้งแต่วันแรกที่เจอโครงกระดูก
วันนี้ตำรวจ ควบคุมตัวนายรังสรรค์และนายรังสรรค์ก็ถูกเค้นสอบ
ยอมรับสารภาพแล้วเนี่ยเธอบอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เอาให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
อยากให้นายรังสรรค์ตายตามพี่สาวเธอไป
นี่คือพอเรารู้ความจริงอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง

ก่อนที่พอฆ่าเสร็จเขาก็ยังอยู่ที่บ้าน

คือหนูไปรู้วันที่ห้าแต่เขาออกไปแล้วเขาบอกว่าเขากลับไปอยู่บ้านเขาแล้ว

ก็แสดงว่าเขาคงฆ่าเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไป

เคยมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้สังเกตไงคะ
เราไม่ได้สังเกตว่ามันคือรอยอะไรเดี๋ยวเราจะไปรับกลับบ้านค่ะ
แล้วก็ทำพิธีทางศาสนาต่อไป

วันนี้ก็ดูจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาได้บ้าง
คือวันที่เจอโครงกระดูกวันแรกเนี่ยนางประคองเนี่ยโอ้โหร้องไห้หนักมากนะฮะ
แล้วร้องไห้มาตลอดสองสามวันเลยนะครับเพราะเชื่อว่ายังไงเนี่ยคือลูกสาวแน่
เนื่องจากหลักฐานหลายสิ่งหลายอย่างในที่ที่เจอโครงกระดูกเนี่ยมันตรงกับที่บ้านเหลือเกินนะครับ
วันนี้นางประคองบอกกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าก็รู้สึกโล่งใจขึ้นสบายใจขึ้น
ว่ากระดูกที่เจอเนี่ยยังไงก็คือลูกสาวจริงแล้วล่ะนะ
แม้ว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอาจจะยังไม่ออกมา
แต่ว่าคนที่ก่อเหตุก็คือสามีของลูกเนี่ยยอมรับสารภาพแล้ว
อยากจะถามว่าทำไมจิตใจถึงโหดร้ายขนาดนี้ถึงทำกันได้ขนาดนี้นะครับ
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
ยืนยันว่ายังไงเนี่ยจะไม่ยอมความอะไรยังไงทั้งสิ้น ค่ะ
ไม่ได้คุยไม่กล้าไปมองก็มันก็ไม่อยากเห็นเขา แล้วก็ไม่อยากเห็นตรงห้องน้ำด้วย
เครียดมาเป็นเดือนเดือนตอนนี้สบายใจขึ้น
ก็ค่อยค่อยดีขึ้น
คุณผู้ชมคะสรุปแล้ววันนี้เนี่ยนะคะตำรวจได้นำตัวในรังสรรค์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลักๆคือสามจุด
ตามที่คุณภาคภูมิเล่าไปก็คือในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คือบ้านที่เคยอยู่ด้วยกันกับผู้ตายมาสี่ปีคือห้องน้ำข้างบ้านที่ใช้เผาอำพลางศพ
และอีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือที่จังหวัดนครนายกคือจุดที่พบศพอะค่ะ
จุดที่ทิ้งศพที่ไร่อ้อยตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีค่ะ
เป็นจุดที่เจอกระโหลกศีรษะ เจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
กระจัดกระจายอยู่รอบๆอะนะคะ

คือจุดที่ทิ้งศพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมห่างจากถนนแค่เมตรเดียวเองค่ะ นี่คือชิ้นส่วนที่เผาแล้วไม่หมดนะห่อผ้านะฮะแล้วก็เอามาทิ้งครับ เอาไปไว้ตรงไหน เดินเข้าทางไหน ทางโน้นไหนครับ วางตรงที่เราจำได้ เราเราเราหันหน้า
คุณผู้ชมคะสรุปพฤติการของนายรังสรรค์ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะ
ที่ก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเองเมื่อหนึ่งกรกฎาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปรับภรรยามาจากห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังจากทะเลาะกันนะนะ
ภรรยาหนีไปอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดนทบุรี
พอมาถึงที่บ้านก็คือบ้านหลังเกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีอะนะคะ ครับ
ก็นอนคุยเล่นกันอยู่ในห้องนอน หยิบมือถือของภรรยามาดู
ไปเจอรูปนายรังสรรค์อ้างว่าไปเจอรูปบางรูปที่ทำให้เขาหึงหวง
ที่ทำให้เขาโมโหโมโหจนเลือดขึ้นหน้า
ก็เลยบีบคอภรรยาจนเสียชีวิต ตอนนั้นนายรังสรรค์ก็อ้างว่าตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูก อุ้มศพไปไว้ในห้องน้ำ วางศพเอาไว้ที่อ่างน้ำ
แล้วก็เผาค่ะเผาร่างไร้วิญญาณของภรรยาค่ะ
คุณผู้ชมคะในรังสรรค์เนี่ยนะเผาร่างของภรรยาตั้งแต่สามทุ่ม
ไปจนถึงห้าทุ่มอะค่ะ เริ่มเผาสามทุ่ม
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จนห้าทุ่มแล้วเข้าไปดู โอ้โห
ไปเปิดก๊อกน้ำที่โรงเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะคะ
ลากสายยางไปฉีดน้ำดับไฟนี่ค่ะ
ศพของภรรยาไหม้แค่ช่วงบน ช่วงล่างตั้งแต่ท้องลงมาเนี่ย
ไม่มีรอยไหม้นะคะทีนี้นายรังสรรค์ก็เลยต้องอำพรางต่อ
ครับวิธีการของเขาก็คือใช้ผ้าสีดำเป็นตะข่ายเล็กเล็กห่อศพเอาไว้
แล้วก็นำเศษชิ้นส่วนที่ไหม้ไฟไปแล้วนะคะยัดใส่กระสอบข้าวเปลือก
เอาไปยัดใส่ท้ายรถเก๋งค่ะนี่ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะ
พรางศพภรรยา พอรุ่งเช้าก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานตามปกตินะคุณผู้ชม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลิกงานกลับบ้าน
ขับรถเก่งที่มีร่างของภรรยาอยู่ท้ายรถนะคะไปทิ้งที่ไร่อ้อย
ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะอยู่ห่างจากบ้านน่ะนะคะ
ยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะคะ แล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านภรรยา ครับ
กลับไปอยู่บ้านตัวเองจนสุดท้ายมีคนไปพบศพอะค่ะ
รถเก๋งอะค่ะหลังจากวันนั้นที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ที่ใช้อำพรางเอาศพของภรรยาไปทิ้งเนี่ยนะนายรังสรรค
บอกว่าไม่ได้ขับรถไปไหนอีกเลยตอนที่ตำรวจค้นรถ
ก็เลยไปเจอพวกถ่านนะคะที่มีร่องรอยการเผาไหม้อะค่ะ
นี่คือพฤติการการก่อเหตุของนายรังสรรค์ผู้ต้องหาคนนี้
และสรุปวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุด
จุดแรกก็คือบ้านที่อยู่ด้วยกันมาสี่ปีก็เป็นพื้นที่ที่
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะจุดนี้คือเป็นจุดที่ฆ่าภรรยา
จุดที่สองคือห้องน้ำข้างบ้าน ใช้เผาอำพรางศพ ครับ
และจุดสุดท้ายก็คือที่จังหวัดนครนายกจุดที่นำร่างของภรรยาไปทิ้งนะคะ
หกเดือนนะคะคุณผู้ชมจนร่างของภรรยาเหลือแค่โครงกระดูกอะค่ะ
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นจริงนะขนาดผ่านระยะเวลาไปครึ่งปีนะคะ
นี่เผลอผู้ต้องหาจะคิดว่าโอ้สงสัยจับไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครเห็นหลักฐานโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายนะคะหลายคดีตำรวจบอกเลยว่าผู้ต้องหามักจะย่ามใจ
ว่าฉันเนียนแล้วละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานไม่ทิ้งอะไรไว้
แต่ทุกเหตุการณ์ทุกคดีมันมีหลักฐานเสมอค่ะตำรวจบอก
สุดท้ายก็โดนจับอยู่ได้นะคะจนได้นะคะขนาดผ่านไปหกเดือนแล้ว
เส้นทางการจับกลุ่มเป็นแบบนี้นะคะ เส้นทางการจับกลุ่มในรังสรรค์ผู้ต้องหาที่ฆ่าภรรยาตัวเอง
ก็คือเริ่มจากวันที่สิบมกราคมปีนี้ค่ะมีคนไปเจอกะโหลกศีรษะมนุษย์ในไร่อ้อยจังหวัดนครนายก
ไปเจอโครงกระดูกถูกห่อด้วยผ้าสีดำลักษณะเป็นตะข่าย เป็นตะข่ายเหมือนกับ
ข่ายสำหรับกั้นเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็มีร่องรอยคล้ายกับโดนไฟไหม้
ใกล้กันไปเจอกระสอบข้าวเปลือกข้างในมีเศษกระดูกมีเศษปูน
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบนะคะว่าโครงกระดูกที่เจอเศษชิ้นส่วนมนุษย์ที่เจอเนี่ยค่ะ
ครับเป็นของใครเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงด้วยความที่มันนาน
ผ่านเวลา มานานไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพศไหน ใช่ ค่ะ ใช่ครับ เนี่ยตอนเจอเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเนี่ย
คือแบบเนี้ยมีร่องรอยเผาไหม้เป็นเท่าฐานลักษณะแบบนี้ครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ เพจนครนายกเดลี่ก็มีการสดผ่านเพจ
ทำให้น้องสาวของนางพรทิพย์ผู้เสียชีวิตนะคะ อ่า
เขาดูในเพจนี้พอดีเขาดูพอดีคือนางรำพึงอายุสามสิบแปดปี
เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตเขาดูทุกอย่างเลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เจอหลักฐานอย่างนั้นอย่างนี้จุดที่พบศพนะคะ เนี่ยตอนที่
ชุดที่เขาไปเจอศพแล้วเขาไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่ ใช่ค่ะคือในเพจนครนายกเดลี่อะค่ะ
เขาสดผ่านเพจของเขาก็เลยมั่นใจว่าเอ๊ะ นี่มันน่าจะพี่สาวของเธอที่หายตัวไปเมื่อหกเดือนก่อน
สิ่งที่ น้องสาวมั่นใจว่าใช่พี่สาวว่าใช่นางสาวพรทิพย์ คือฟันค่ะ
เพราะว่าน้องสาวบอกว่านางพรทิพย์เนี่ยมีฟันกระต่ายอ่า
แล้วโครงกระโหลกศีรษะมนุษย์ที่เจอฟันยังเหลืออยู่ไงคะ แล้วลักษณะที่ฟันที่ติดอยู่ที่เนี่ย
โหลกศีรษะมนุษย์เนี่ยเป็นลักษณะฟันคล้ายพี่สาวเธอเลย
ฟันกระต่ายก็เหมือนกับ ฟันจอบข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เหมือนกระต่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะฟันกระต่ายคู่หน้าใช่ ค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของการไปค้นบ้านของผู้ตายที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อสิบสามมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ครับญาติบอกว่าโอ้โหช็อกเลยช็อกเลยนะคะเพราะพอไปค้นที่บ้าน
ไปเจอในห้องน้ำมีร่องรอยการเผาไหม้ คือรอยไหม้เนี่ยไปติดบนคานเลยอะค่ะ รอบๆอ่างน้ำ มีรอยเหมือนแบบกระเทาะออกมาค่ะคุณผู้ชม อืม
แล้วลักษณะมันคล้ายกับเศษปูนที่ไปเจอในจุดที่พบศพ มีรอยล้างฝาผนังห้องน้ำมีรอยนิ้วมือหลงเหลืออยู่ด้วยนะคะ
และกระสอบข้าวเปลือกกับผ้าสีดำที่เป็นตะข่ายเล็กมันตรงกันเลยกับจุดที่พบศพที่ไร่อ้อย

คืนเดียวกันตำรวจก็เลยนำตัวในรังสรรค์สามีของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำตอนแรกก็ปฏิเสธทุกอย่างนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าขออายัดตัวไว้ก่อนขอเค้นสอบก่อน
สุดท้ายเนี่ยนะนายรังสรรค์จำนวนต่อหลักฐานนะคะ
จำนวนต่อหลักฐานสุดท้ายก็สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุเองทั้งหมดค่ะ
รังสรรค์กับนางพรทิพย์เนี่ยค่ะอยู่กินกันมาสี่ปีนะคะ
ช่วงกลางปีก่อนทะเลาะกันนะคะนางพรทิพย์ก็ไปอยู่กับเพื่อนที่นนทบุรี
มิถุนายนปีที่แล้วนางรำพึงน้องสาวติดต่อนางพรทิพย์ได้เป็นครั้งสุดท้าย
นี่ค่ะครั้งสุดท้ายก็คือยี่สิบห้ามิถุนายนปีที่แล้ว
กรกฎาคมปีที่แล้วเหมือนกันเพื่อนที่นางพรทิพย์ไปอยู่ด้วย
บอกว่านายรังสรรค์มารับนางพรทิพย์กลับบ้านไป
แล้ววันเดียวกันก็เป็นวันที่นายรังสรรค์ฆ่าอำพรางศพเผาศพภรรยาตัวเองนะคะ
คือไปรับมาจากบ้านเพื่อนของภรรยาแล้วโอ้โหฆ่าเลยวันนั้นเลยเผาอำพลางศพวันนั้นเลย
มาวันหนึ่งก็เอาศพไปทิ้งที่ไร่อ้อยที่นครนายก
กรกฎาคมปีที่แล้วนะคะเพื่อนของนางพรทิพย์ก็โทรศัพท์หาน้องสาวของนางพรทิพย์ว่า
นางพรทิพย์ถึงบ้านหรือยังเห็นสามีมารับออกไป
โอ้โหเท่านั้นแหละน้องสาวก็ตกใจว่าติดต่อพี่สาวไม่ได้เลย ครับ
กรกฎาคมไปแจ้งความคนหายสพเมืองนนทบุรี
สุดท้ายสิบมกราคมปีนี้ค่ะถึงไปเจอโครงกระดูก
ถึงไปเจอกระโหลกศีรษะในพื้นที่จังหวัดนครนายกในไร่อ้อย
แล้วก็ขยายผลจนสุดท้ายก็รู้ตัวคนก่อเหตุคือคนใกล้ตัว
ก็คือสามีนะคะแล้วก็ตัวสามีรับสารภาพทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เสร็จเรียบร้อยในวันนี้ค่ะนี่คือนายรังสรรค์ผู้ต้องหานะคะ
ก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ ใช่ค่ะ หกเดือนนะฮะ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ ช่วงทำแผนวันนี้เนี่ยวันนี้ชาวบ้านมาดูกันเยอะ นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าโอ้โหทำไมโหดร้ายเหลือเกินผู้ชายคนนี้นะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคือเธอเจอเรื่องประหลาดฮะระหว่างขี่จักรยานยนต์ ผ่านหน้าบ้านผู้ตายเนี่ย
แต่ว่าผ่านมาเมื่อค่ำเมื่อวานนี้ จังหวะสักประมาณทุ่มครึ่งอะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของหลานสาวมาจะเอาของไปให้แม่ของผู้ตายนี่แหละ
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านผู้ตายเนี่ย
อยู่หลานสาวที่ขี่รถนะก็มีอาการแบบตกใจเหมือนกับตกใจอะไรบางอย่าง
ตอนนั้นก็ถามหลานเป็นอะไรตกใจอะไร หลานสาวไม่ตอบ ค่ะ
พอไปถึงบ้านหลานบอกว่าอ๋อที่ตอนที่ผ่านบ้านนางพรทิพย์เนี่ยผู้ตายเนี่ย
บ้านหลังนี้ หนูเห็นเงาดำลักษณะคล้ายผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถ
แล้ววิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำอะห้องน้ำจุดที่ว่าเนี่ยเขามีการเผากันเนี่ย
โอ้โหก็เลยคิดว่าเนี่ยพอวันนี้เอ้า ผู้ต้องหาสารภาพ
แล้วมาทำแผนที่เกิดเหตุเอาตรงนี้เลย
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นวิญญาณของผู้ตายแน่
ขี่รถเอามาปลายมาให้บ้าน แม่คนตายเนี่ย
หลานเขาเห็นแล้วหลานก็กลัวหลานก็บอกยาย
หนูไม่มาแล้วนะทางนี้ถามเป็นไรเอ๊ะ
หนูเห็นเงาดำยายมันวิ่งเข้าบางบ้านพี่แตนนี่แหละ
หนูว่ากลับทางนู้นแล้วนะหลานกลัวตัวสั่นเลยไปถึงบ้าน
บอกว่าเออ เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย
แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
เรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ชาวบ้านที่ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
คือแล้วจุดห้องน้ำที่ว่าผู้ตายก็ถูกเผาอยู่เนี่ย
ชาวบ้านนี่เขาดูดูกันเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
ไปเจอจอมปลวกข้างห้องน้ำมีจอมปลวกอยู่นะครับ
แล้ว จุดห้องน้ำที่นายสังสรรค์เผาภรรยาตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ผนังห้องน้ำเนี่ย นี่เขาก็ไปเห็นลอยมันเป็นเหมือนรอยอะไรก็ไม่รู้
อะไรสักอย่าง เออ ชาวบ้านก็มานั่งดูกัน
บอกเดี๋ยวสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้ว สิบเจ็ดมกราคมนี้
ไม่รู้เขาเห็นอะไรกันนะฮะก็บังเอิญอีก
แม่ค้าขายลอตเตอรี่พ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็อยู่ตรงนั้นอีก
ก็มาพอดีค่ะไม่รู้เขารู้ว่ามีทำผงทำแผนเลย
ก็เลยมาแล้วมั้งช่วงนี้เผื่อจะมีลูกคงลูกค้ามาซื้อสลากอะไรอย่างนี้ไง นี่ฮะ ค่ะ อะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกครับก็คือเจ้าของไร่อ้อย
ห้าสิบสามปีก็คือเป็นเจ้าของไร่อ้อยเลยอะค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เขาก็ตัดอ้อยอยู่ในสวนนะคะ ปรากฏว่าปลายอ้อยตกลงพื้น
เขาก็ก้มเก็บตอนที่กำลังก้มเก็บอะค่ะ
ตามันเหลือไปเห็นพอดีอะไรก็ไม่รู้สีขาว

แรกคิดว่าเป็นกระดูกสัตว์ค่ะ
แต่พอสังเกตดีก็ต้องตกใจนะคะว่า

นี่คือโครงกระดูกมนุษย์ถูกห่อด้วยผ้าสีดำ
แล้วก็มีร่องรอยคล้ายโดนไฟไหม้

เขาก็ตกใจมากรีบแจ้งตำรวจนะคะ
ช่วงขาเนี่ยเขาไม่มีแล้วก็ช่วงแขนไม่มี
แล้วกระดูกเนี่ยน่าจะถูกสับนะ
ถ้าหมาแทะเนี่ยมันจะต้องกลมแล้วเนียน
ทีนี้มันเหมือนกับกระดูกแตก
แล้วก็ในป่าเนี่ยก็ได้ประมาณสักสามชิ้นนะ

อาจจะอาจจะมีสุนัขหรืออะไรมาคาบ

หรือผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นสุนัขข้าว

อันนี้คือยอดนะอันนี้คือตัดแล้วจะเป็นข้างใน
แล้วตัวนี้ผมตัดแล้วมันหล่นลงมาตรงนี้

โอ้นี่มัน

เป็นกระโหลกศีรษะมนุษย์ตรงนี้

นี่นะคะคือเจ้าของที่

แล้วมันก็มี เรื่องแปลกอีกแล้วอะค่ะคุณ ภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ กระดูก เนี่ยน่าจะ ถูกสับ ถ้าด
คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะพบร่างของลูกนะคะ

คือฝันแล้วมันก็ตรงกับจุดที่พบศพลูกเลยอะค่ะ
คุณแม่เจียนอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าสองเดือนก่อน
ฝันว่าลูกสาวมาเคาะประตูบ้านแล้วก็เรียก

เขามัดปากมัดมือมัดแขนไว้
และญาติญาติอีกสี่คนฝันเหมือนกันเลย

แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยว่าลูกสาว
คงจะพยายามมาบอกอะไรบางอย่างแน่
ก็ได้คุยกับญาติที่ฝันเหมือนกับคุณแม่ค่ะ

ญาติก็บอกว่าเออฝันแบบนี้เลยฝันคล้ายกันเลย
บอกว่าฝันแบบเหมือนกับ ผู้เสียชีวิต

แล้วสุดท้ายเนี่ยพอมีคนไปเจอกระโหลกศีรษะมนุษย์
ทั้งแม่ทั้งญาติทุกคนตกใจมาก
เพราะมันสอดคล้องกับความฝัน
เพราะในฝันคือผู้ตายมาหาคือลักษณะเปียกไปทั้งตัวนะคะ
แล้วเจ้าของไร่อ้อยจุดที่พบศพอะค่ะ
ให้ข้อมูลด้วยว่ากลางปีก่อนตรงนี้
จุดที่เจอโครงกระดูกตรงเนี้ยน้ำท่วม

ฝันกันอะตรงเนี้ยน้ำท่วม
แล้วเขาก็ฝันว่าผู้ตายมาตัวเปียก
นี่ก็เลยคาดว่าร่างของผู้ตายจมน้ำอยู่
แล้วผู้ตายคงจะไปสื่อสารอะไรบางอย่าง
คืออยากจะบอกว่าตัวเองอยู่ตรงไหน
แตนมาแล้วเหรออะไรอย่างนี้
หนูก็เลยถามว่าอาแตนไปไหนมาเขาก็ไม่พูดอะไร

ไม่พูดไม่ได้ไม่พูด
หน้าเขาจะค้ำแล้วก็ก้มหน้า

มึงมาแล้วเหรอมึงไปอยู่ที่ไหนมา
รู้ไหมว่าแม่คิดถึงแม่เป็นห่วง

เขาถูกมัดมือมัดปากมัดขามัดแขนไว้
แล้วตัวหนูก็เปียกหนูหนาวนะแม่
หนูเข้าบ้านไม่ได้หรอกเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
เขาบอกอย่างนี้เราก็อยากให้ลูกเข้าบ้าน
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เข้าแล้วเข้าไม่ได้
ตัวเขาก็เปียกแล้วเขาก็หนาว
ท่านผู้ชมครับพลตำรวจตรีอิทธิพรโพทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกนะครับบอกว่าเรื่องของคดี
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับนายรังสรรค์สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
บอกว่าเกิดจากความหึงหวง กลัวว่าผู้ตายจะไปมีแฟนใหม่
เพราะจับได้ในโทรศัพท์มือถือที่ผู้ตายทักแชทคุยกับผู้ชายคนนึง
ก็เลยลงมือฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางคดี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาในรังสรรค์โสมเขียววัยห้าสิบสี่ปีนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ส่วนอีกข้อหาหนึ่งก็คือซ่อนเร้นหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายนะครับ ค่ะ
สุดท้ายคุณก็ถูกจับจนได้นั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ ค่ะโอ้โห